เอริยานะครับนักกอล์ฟหญิงอดีตมือหนึ่งของโลกสองสมัยปัจจุบันเป็นมือสี่ครับ
ก็ร่วมในงานเปิดตัวภาพยนตร์ในเรื่องโปรเมอัจฉริยะต้องสร้าง
ที่ถ่ายทอดเรื่องราวจุดเริ่มต้นเส้นทางชีวิตนักกอล์ฟของเธอ
ลงบนแผ่นฟิล์มเป็นครั้งแรกนะครับ
ซึ่งจะเข้าฉายในวันที่แปดสิงหาคมครับ
โรเมบอกว่าเธอดีใจที่ได้โอกาสในการถ่ายทอดเรื่องราวต่าง
ก่อนจะประสบความสำเร็จทุกแง่มุม
ก็ต้องชมทีมงานผู้กำกับรวมถึงนักแสดงที่ถ่ายทอดหนังเรื่องนี้ออกมาได้ดี
แล้วก็เธอนะครับบอกว่ามีเวลาเก็บข้อมูลจากปากของเธอเพียงแค่วันเดียวนะครับ
แต่ว่าทำออกมาได้ดีมากซึ่งหวังว่าหนังเรื่องนี้จะเป็นแรงบันดาลใจ
ให้กับทุกคนที่มีความฝันอยากเป็นนักกีฬาระดับโลกครับ
โปรเมยังพูดถึงผลงานของเธอในปีนี้ที่ยังไม่ดีเท่ากับปีที่แล้ว
โดยยอมรับว่าคงเป็นไปได้ยากที่จะรักษาฟอร์มการเล่นให้คงเส้นคงวา

สัปดาห์หน้าก็จะบินกลับไปสหรัฐอเมริกา

แต่วันนี้เมย์รู้สึกว่าทีมงานนักแสดงทุกคนเข้าใจเมย์

ก็รู้สึกขอบคุณทุกคนมากค่ะ
ส่วนวันนี้นะครับใครสนใจมวยไทยนะครับ

นักมวยไทยอยู่ในศึกสังเวียนเดือดวันแชมเป็นชิปนะครับ
ก็เริ่มตั้งแต่สามทุ่มครึ่งเป็นต้นไปนะครับ
แล้วก็มีการถ่ายทอดนะครับทางโซเชียลมีเดียด้วย

ก็จะมีนักมวยไทยมาลงแข่งขันในช่วงนั้นเหมือนกัน